ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่คุณบินบรรลือฤทธิ์
ดารานักแสดงชื่อดังดาราจิตอาสาอาสาของร่วมกระตันยูเปิดเอาไว้นะครับ
แล้วก็อย่างที่ทราบกันก็คือตอนแรกแรกวันแรกเลยที่คุณบินบรรลือฤทธิ์ประกาศเปิดบัญชีเนี่ย
มีคนไปปลอมนะข้อความทุกอย่างรูปทุกอย่างเหมือนหมด
ยกเว้นชื่อบัญชีกับหมายเลขบัญชี ซึ่งธนาคารออมสินเขาก็อายัดไปเรียบร้อยนะครับ
ปรากฏว่า ผู้ที่ทำการปลอมบัญชีคุณบินเป็นเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีเท่านั้นนะฮะ
ซึ่งเธอบอกว่าชื่อกับหมายเลขบัญชีเนี่ยเป็นของพี่สาวเธอเธอเห็นคนอื่นแชร์มาเหมือนกัน
เธอก็ไม่รู้หรอกเธอก็เลยแชร์ต่อนะครับก็คิดว่าจะเป็นคนชื่อซ้ำกัน
ไปไปมาที่สุดแล้วยอมรับสารภาพแล้วนะฮะวันนี้ คุณกัญชัยกำเนิดพลอยนะ
คุณหนุ่มกัญชัยก็เลยได้ประสานให้กับน้องอายุสิบสี่ปีเด็กหญิงคนนี้ที่ชื่อน้องเบสเนี่ย
ไปพบคุณบินบรือฤทธิ์ที่จังหวัดอุบลรัชธานีนะครับเพื่อไปขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น

ขอโทษจริง ครับ อยากจะบอกอะไรกับสังคมไหมว่าเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจในการทำครั้งนี้ ค่ะ
ตั้งใจทำแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วย

อยากจะขอโทษชาวอุบลราชธานีเลยครับ
อยากขอโทษทุกคนเลยค่ะ
ทุกพื้นที่จังหวัดไม่ว่าจะเป็นอุบลหรือว่าที่อื่นที่เคยทำ
หรือว่ายังไงก็คือขอโทษจริงค่ะ

หลังจากนี้ก็จะ ต่ออีกไหม
ไม่ค่ะไม่ทำแล้วค่ะ บอก
บอกนิดนึงบอกว่าใครที่คิดจะทำอย่างหนูเนี่ยบอกเขานิดนึงว่าอย่าทำ
คือมันไม่ใช่แล้วโซเชียลสมัยนี้เร็วมากค่ะ โอเค
น้องเขาทำผิดก็ยอมรับผิดนะครับ
แล้วก็กลับเนื้อกลับตัวกลับใจนะครับ
แต่เป็นคนดีของสังคมแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้พวกเราทุกคนว่า
การทำผิดนั้นมันไม่ดีมันเป็นบาปติดตัวกับเรา
สภาพจิตใจเราก็ไม่ดีเพื่อนฝูง ก็ไม่ชอบพ่อแม่ก็เสียใจ
นะครับเพราะฉะนั้นดีแล้วที่น้องออกมารับความจริงนะครับ
แล้วก็อย่าไปคิดทำอะไรกับใครอีกเลยนะครับนะ
แม้แต่เราทำสินค้าหรือจะขายของออนไลน์แล้วแต่เราทำเพื่อความซื่อสัตว์สุจริตเนี่ย
มันเป็นอะไรที่ที่ดีมากสำหรับเรานะนะอะไรที่คิดว่าจะเป็นกง
แล้วอย่าไปทำเลยนะหรือทุกคนอื่นไม่ใช่น้องนะฮะ
ถ้าจะทำตั้งใจว่าจะทำโกงคนอื่นอย่าไปทำดีกว่าครับ
มันเป็นบาปติดตัวเราไปไปนานแสนนานครับผม
คือบัญชีที่ไปปลอมแปลงตอนแรกก็ได้เงินไปประมาณสี่พันกว่าบาท
ตอนนี้เขาก็มาคืนคุณบินหมดแล้วนะครับแล้วก็ถูกขุดคุยไปว่า
โอ้โหเนี่ยไปทำสินค้าออนไลน์ก็ไปโกงเขา
น้องเขาก็ยืนยันว่าไม่เคยโกงคนที่ไม่ได้สินค้าคือ

ส่วนพี่สาวเนี่ยที่ถูกเอาบัญชี ไปใช้เนี่ยนะครับในการปลอมแปลงเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์
บอกว่าไอ้วันที่พี่บินโทรมาคุยด้วยแล้วยอมรับสารภาพเนี่ย
เพราะตอนนั้นอยากให้เรื่องมันจบนะแต่ปรากฏว่าทางโซเชียลมันไม่จบ
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องด้วย
ภูมิกับการสพวารินชำราบบอกว่าคดีนี้ที่ คุณบินบรรลือฤทธิ์
มาแจ้งความเอาไว้เนี่ยนะครับกรณีมีบุคคลเอาภาพกับข้อความ
ปลอมแปลงบัญชีรับบริจาคเงินน้ำท่วม
พนักงานสอบสวนได้รับคำร้องทุกข์แล้วก็สืบสวนจนรู้แล้วว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นใครตอนนี้ออกหมายเรียกทั้งสองคนนะฮะ
พี่สาวเนี่ยอายุสิบหกน้องสาวคนที่ทำหลักเนี่ยอายุสิบสี่
จะต้องมาพบพนักงานสอบสวนภายในวันพรุ่งนี้
ก็คือยี่สิบกันยายนเบื้องต้นนะครับสองคนนี้ยังไม่ได้ติดต่อไปยังพนักงานสอบสวน
แต่หากครบกำหนดแล้วไม่มาจะออกหมายเรียกครั้งที่สองต่อไป